ไปไหนด้วยไม่ว่าจะขึ้นเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะรถเก่งก็ตาม
ปกครองลงไปแล้วไม่ควรปล่อยเด็กเล็กเอาไว้บนรถ
กรณีนี้เนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ
คือผู้ปกครองลงไปแล้วก็เด็กยังนั่งอยู่บนนี้
แล้วไม่ดับเครื่องด้วยที่สำคัญ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ย
ดูคลิปหน่อยนะคะ เด็กนั่งอยู่คนเดียว เนี่ยค่ะ ค่ะ
คือผู้ปกครองลงเข้าไปในร้านแล้วเนี่ย
คือมือน้องก็ไปบิดตรงคันเร่งไง อืม รถดีที่มันไม่ได้ถลายไปไกลกว่านี้นะคะ
โอ้โหคนเห็นคือถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เห็นคลิปนี้ใจหาย
เพราะว่าต้องเรียกว่าเป็นนาทีชีวิตของเด็กน้อย เด็กคนนี้อายุประมาณแค่สองขวบเองอะค่ะ
เขานั่งรอพ่อไปซื้อของในร้านขายของชำในพื้นที่พุนพินสุราธานี
แล้วเด็กเนี่ยคือพยายามจะลงจากรถคงเบื่อคงจะลงตามไปหาพ่อ
แล้วมือไปเกาะคันเร่งอะนะคะบิดคันเร่งรถก็เลยเร่งเครื่องอย่างเงี้ย
แล้วก็ล้มทับอะค่ะ ภาพกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คไอตีต้นพันธ์สถิตวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านดังกล่าวโพสต์ไว้ระบุข้อความค่ะ
อุทาหรณ์ครับดีที่เด็กไม่เป็นอะไรระวังหน่อยเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปพูดคุยเพิ่มเติมกับนายสมศักดิ์พันธ์สถิตวงศ์เจ้าของคลิปที่เป็นเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาตอนเกิดเหตุพ่อเนี่ย แล้วก็สุนัขที่ร้านเนี่ยโอ้โหวิ่งกันกระเจิงเลยพอได้ยินเสียงบิดเร่งเครื่องอะค่ะ ค่ะ
วิ่งออกมาดูพ่อนี่รีบยกรถขึ้นเลยนะคะยังเคราะห์ดีที่เด็กคนนี้คือปลอดภัยไม่เป็นอะไรนะคะ
ฟังเสียงของเจ้าของร้านหน่อยค่ะ การมันเกิดบ่อยเกิดประจำเพราะว่าที่ร้านเป็นร้านค้า
หรณ์ให้คนอื่นเขาดู
เป็นอุทหรณ์ จริงนะอย่า ลืม ถ้าลงจากรถไปคือเอาลูกลงไปด้วยเถอะเหตุการณ์ อุบัติเหตุเมื่อวานหน่อยค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะดับเครื่องหรือไม่ดับเครื่องนะคะแล้วก็ยิ่งการที่ยังสตาร์ทเครื่องเอาไว้อย่างเงี้ยอันตรายมาก
ปล่อยเด็กเอาไว้ไม่ได้นะคะ ค่ะเอาเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ